ติดตามนะเขาจับได้แล้วนะไอ้ฆาตกรที่นะครับ
ล่อลวงพนักงานขายรถหรือว่าเซลล์ขายรถไปฆ่าข่มขืน
แล้วทิ้งศพไว้ที่โรงแรมโอ้โหประวัติเพียบ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากการหายตัวไปของนางสาวอ้อมก่อนเริ่มต้นนะครับ
อายุสามสิบห้าปีเป็นเซลล์ขายรถทำให้ญาติเนี่ยออกตามหา
แล้วไปแจ้งความที่สพสันทรายก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับ
พบหลักฐานว่านางสาวอ้อมเนี่ยหายไปกับนายนัทพลผันพดุงทรัพย์
จากโทรศัพท์มือถือของนางสาวอ้อมเพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ย
พานางสาวอ้อมนะครับออกจากร้านกาแฟแล้วใช้เส้นทางสรรผีเสื้อ
ดอยสะเก็ดจนไปสุดที่บ้านเช่าที่ตะบนแม่แฝกอำเภอสันกำแพง
ไปตรวจค้นนะครับก็แม่ผู้ต้องหาไหวตัวหนีไปก่อนตอนนั้นนะ
แล้วก็ตามไปจับได้ในที่สุดที่แถวประตูท่าแพรสามสิบเมษายน
ตำรวจคุมตัวในนัทพลมาเค้นสอบเขาก็สารภาพบอกก่อเหตุฆ่านางสาวอ้อมจริง
เขาทำทีไปขอจองรถคุณผู้ชมแล้วออกอุบายบอกไม่มีเงินสดนะน้อง
เนี่ยนางสาวอ้อมก็เลยนะครับนั่งรถตู้ทึบรถกระบะตู้ทึบไปเพื่อจะกด เอ ที เอ็ม
สุดท้ายพาฝ่ายหญิงไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอสันทราย
แล้วพยายามข่มขืนแต่ผู้หญิงขัดขืนเนี่ยก็เลยลงมือฆ่า
จากนั้นอุ้มศพนะครับขึ้นรถไปที่โรงแรมอีกแห่งหนึ่งที่แม่ปิง
เพื่ออำพลางศพแล้วก็หนีสุดท้ายนะครับตำรวจจับได้แล้วพาไปชี้จุดซ่อนศพครับ
แม่ของนางสาวอ้อมเปิดใจกับผู้สื่อข่าวบอกว่าลูกสาวเป็นเสาหลักของครอบครัวนะ
เป็นเซลล์ขายรถมานานนิสัยดีโอ้โหเรื่องดูแล take care ลูกค้าไม่ต้องพูดถึง
แต่มาถูกลวงไปฆ่าแบบนี้ยังทำใจไม่ได้ครับ
จะอยากให้เปิ้ลตำรวจทำถึงที่สุดเลยเจ้า ประหารชีวิตเลย
ประหารถ้าประหารได้ก็ขอประหารขอแลกชีวิตลูกของแม่ได้เลยเลย

เมื่อวานนี้แม่ยังบอกแค้นใจขนาดอยากเอาแกตายเลย
อยากจะฝากถึงสามคนที่ก่อเหตุยังไงครับคุณแม่
ขอก็ทำเอาถึงที่สุดเลยคดีถึงที่สุดเลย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

โชนเลยครับคุณผู้ชมครับ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับกระทำชำเราเมียตัวเองสนบางสนท่าพระ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับมีคดีทำร้ายร่างกายที่ฝางเชียงใหม่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรียงมาเลยนะลักทรัพย์ที่ท้องที่สนบางมด
มกราคมสองพันร้อยหกสิบเอ็ดนะครับลวงผู้หญิงอายุสามสิบสามทางเฟซบุ๊ก
ไปใช้ปืนบังคับกระทำชำเลานะครับสพช้างเผือกติดคุกสี่ปีนะ
พ้นโทษเมื่อปีที่แล้ว สิบ เมษายน
ไปก่อเหตุจี้บังคับผู้หญิงอายุสิบแปดปีเท่านั้นไปกระทำชำเลา
ในพื้นท้องที่ของสพดอยสะเก็ดแล้วก็มาก่อเหตุกับนางสาวอ้อมนี่แหละครับ
คุณผู้ชมฮะนอกจากนี้มีรายงานด้วยว่านายนัทพลเนี่ยนะ
เขาชอบผู้หญิงสวมแว่นตาแล้วชอบวิธีการบังคับขืนใจผู้อื่นนะครับ
ส่วนศพของนางสาวอ้อมนะครับญาติรับศพที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลมหาราช
นำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดป่าบงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ข่าวเย็นไทยรัฐขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ค่ะ